ความเชื่อความศรัทธานั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ

หลายคนก็เลยกังวลว่าจะนำไปสู่ความงมงายและก็ไร้สติ
นักวิชาการก็ออกมาให้มุมมองเหมือนกันนะครับ
ณขณะนี้คนไทยบางส่วนนะครับ
อาจจะอยู่ในภาวะที่หลงไปกับกระแสตุ๊กตาลูกเทพมากจนเกินไป
แล้วก็อยากจะฝากไปถึงภาคธุรกิจด้วยว่าอย่ามุ่งแสวงหากำไรจากการประกอบธุรกิจในช่วงนี้
กับการเกี่ยวไปกับกระแสของตุ๊กตาลูกเทพครับ
นายสุรพลบุญลืออาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
เปิดเผยว่าหลังภาคธุรกิจบางประเภทออกมาตอบรับให้บริการกับลูกเทพนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารสถานเสริมความงาม ถือว่าเป็นการโหนกระแสเห็นประโยชน์ของตัวเอง
และมองว่าคนเหล่านั้นป่วยในทางศาสนาพุทธเรียกว่าโมหจริตซึ่งแปลว่าความหลงครับ
กรณีนี้ไม่ต้องป่วยก็หลงได้ คือหลงไปกับลาภยศสรรเสริญ คารม การโฆษณา ถ้าไม่มีสติก็หลงได้ทั้งสิ้น ลูกเทพก็เช่นเดียวกัน
ขณะที่บริษัทต่างๆที่ไปหากินกับผู้ที่เลี้ยงลูกเทพด้วยการขายตั๋วที่นั่งคิดราคาอาหารบุฟเฟ่หรือว่าอื่นๆ
ซึ่งทราบดีว่าไม่ใช่เรื่องจริง แต่คนเลี้ยงคิดว่าจริง ประเด็นนี้นะครับควรจะพิจารณาว่าใครเป็นคนผิด
เทียบได้ว่าคนแรกหลงแต่คนหลังรู้แต่ก็ยังอยากจะได้เงินครับ
นอกจากนี้ยังเป็นห่วงผู้ใหญ่ที่มีเงินมีเวลาแต่ไม่ได้ไตร่ตรอง พร้อมกับฝากไปถึงสังคมนะครับว่า
ควรจะกลั่นกรองข้อมูลก่อนถึงจะเชื่อ
เพราะไม่แน่ใจว่าหลังจากที่เลิกนิยมแล้ว
ก็จะกลายไปเป็นขยะหรือไม่ครับ